ต้องขออนุญาตพูดคุยกันหน่อยนะฮะ

คุณประยุทธ์คงจะได้เห็นเนื้อหาในจดหมายใช่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเป็นข่าวมามาหลายวันแล้ว

คือคำว่าผอในในเนื้อหาในจดหมายเนี่ย

พอพอได้เห็นข่าวต่างที่ออกมา
เดี๋ยวท่านผอผมผมขอผมขอย้อนตรงนี้หน่อยนะจะได้ให้ชัดด้วยนะครับ

เส้นเพชรสุวรรณหกวันตรวจรับ
ผู้ตรวจรับ โทรให้ผมไปเอาตังค์มาเคลียร์กับกับกรรมการ
แต่ผมไม่ได้ไป เพราะผมมองดูเนื้องานมันไม่เรียบร้อยตรงเนี้ย
อันนี้พอประยุทธ์ยอมรับว่าอันนี้หมายถึงผอ.

อ่าเดี๋ยวนี้ผมให้พานุเมฆไปรับตังค์จริงแต่รับตังค์เงิน
ส่วนที่ต้องรับผิดชอบของผู้รับจ้างต้องจ่ายค่าทดสอบคอนกรีตครับผม อืม
ลูกจ้างประจำที่สนิทกับพอไม่ใช่ผมครับ ครับ แล้วไอ้สิ่ง
ต่างที่มันมีระบบทุจริตระบบรับ
เปอร์เซ็นต์หัวคิวอะไรต่างอย่างเนื้อหาในจดหมาย
ที่เขาเขียนกันไว้เนี่ยมีไหมฮะพอ
อ่าก่อนโน้นหลายสิบปีน่าจะมีครับแต่ทุกวันนี้ไม่มี
เพราะหน่วยตรวจสอบมันเยอะครับมันทำไม่ได้หรอกครับ
มันต้องฟอกตัวเองให้ขาวครับทุกวันนี้ครับ
ยืนยันว่าปัจจุบันไม่มีแต่ว่าก่อนหน้านี้หลายสิบปีมาก่อนมีอย่างนี้แหละฮะ
มีครับมีมาตลอดการที่น้องก็เข้าใจนะครับครั้งก่อนนี่มีสมัยก่อนนี่มี
แต่ทุกวันนี้มันน่าจะไม่มีแล้วครับ อืมมีมีอะไรที่สามารถยืนยันได้ว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น
ครับตรวจสอบได้เรื่องการซื้อการจ้างทำไมจะได้บริษัทเดียวก็สามารถตรวจสอบได้
ในสัญญาในขั้นตอนการจัดซื้อจ้างครับ อ่าอย่างงานต่างๆเนี่ย
ทำไมถึงมีบริษัทบางบริษัทแบบได้เยอะเหลือเกิน
ได้อยู่ที่เดียวด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย อ่า ตอนนี้ที่งานน่ะ
งานที่เกินห้าแสนขึ้นไปต้องมาตามขั้นต่ำมาตามระบบแต่ถ้างานต่ำกว่าห้า
จากห้าแสนเป็นงานตกลงราคาแล้วใครที่เสนอราคา
ใครที่เรียกมาคุยแล้วใครสามารถทำได้ก็ทำ
สามารถเข้ามาได้ทุกคนครับแต่งานตัวนี้มันจะราคาต่ำ
สามารถทำได้ไหม ก็สามารถมาได้ทุกคนถ้าพนักงานตกลงราคาครับผม
มีรับเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ไหมหัวคงหัวคิวในการตรวจรับงาน
งานไม่ได้คุณภาพมาตรฐานแต่ก็ต้องผ่านให้เขาไปก่อนอย่างนี้ฮะ
ไม่มีหรอกครับมีแต่สั่งลื้อครับถ้าไม่ถูกก็สั่งลื้ออย่างเดียวครับ
เหมือนอย่างเทศบาลหกที่เป็นข่าวนะครับก็สั่งรื้อป้ายสั่งรื้อ
ที่แตกร้าวเขาสั่งรื้ออย่างเดียวครับไม่มีการตรวจรับใดทั้งสิ้น

พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าคำถามเนี่ยมันมายัง
ผอแน่นอนเพราะว่าคุณประยุทธ์เป็นผอกองช่างของเทศบาลตะบลนากลาง
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ก็ ก็ไม่ค่อยสบายใจครับ
เพราะบางทีน้องเขาก็อาจจะรับข่าวสารมาไม่ค่อยชัดเจน
บางทีก็ มีปัญหาบ้างแต่เขาก็มาปรึกษาตลอดเวลาครับ
ว่ากรณีงานแก้ไขกรณีมีการร้องเรียน
ก็ต้องมาปรึกษาครับอย่างเช่นผู้รับจ้างเข้างานช้า
เดือดร้อนเขามาบีบน้องเขาว่าคุณคุมงานยังไงทำไมไม่ติดต่อ
จะมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้คุณกำลัง ที่จะ ปัดความผิดหรือว่า
ไปไปโทษให้กับผู้ที่เขาเสียชีวิตไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย

แล้วก็เป็นคนใหม่ที่สะอาดด้วย

ถ้ามีให้มา เรื่องตรวจงานตรวจตามเนื้องานเขาก็เป็นวิศวกรเขาก็มีวิชาช่างติดตัวแล้วครับ
เขาก็มีแบบแปลนเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วครับผม
มีคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่ากว่าคุณประยุทธ์ตำแหน่งใหญ่กว่าพอกองช่างเนี่ย
บังคับให้ผอกองช่างต้องไปตรวจรับงานไปรับเงินค่าเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์ค่าหัวคิวอะไรยังไงไหม
ไม่มีหรอกครับมีแต่บางคนก็มีมากดดันน้องเขาหน่อยว่า
เมื่อ เมื่อเขารับเมื่อเขา เอาเมื่อเขา ทำการเอาเอาตัวอย่างของจีบไปแล้ว
ก็ต้องไปให้น้องเขาไปรับค่าทดสอบมาค่าทดสอบมาให้
รับเงินค่าหัวคิวนะส่วนผอกองช่างก็ไม่เคยสั่งลูกน้องให้ไปรับเปอร์เซ็นต์อะไร
คือแสดงว่าโปร่งใสกันทั้งองค์กรเลยใช่ไหมฮะยืนยัน
ครับยืนยันครับตรวจสอบได้ครับเข้ามาตรวจสอบได้เลยครับ
มาสอบถามคนข้างในก็ได้ครับว่าเป็นยังไงไปมายังไงเป็นยังไง
สามารถให้ข้อมูลได้ครับตรวจสอบได้ครับผม
เอาละครับก็ยังไงเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

วันนี้ขอบคุณกัน แล้วกันนะครับ สำหรับการชี้แจงการพูดคุยกัน ใช่ครับใช่ครับ ครับ
คุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในท
เรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์
ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง